ตังบนบนนะครับ บนไหน ท่านอาจารย์ไปละ

ข้ามไปก่อนไปนะ
โรคชนิดนี้ก็คือสวัสดีหล่ะ

เออสวยสวยมองไกลๆ

เห็นปะเนี่ยแสงฟ้าเปิด มอง
ไงก็เก้าหก เก้าหกเดี๋ยวก็โดนอีกโดนอีกงวดนี้
พวกเขาถ่ายมันตรงกลาง

หนึ่งสอง
ไม่ไป
ไก่อะลูก ไก่อาบู

เฮ้ยมันนี่ อะไร

หนึ่งสอง
ไม่ใช่อะไรรถเลย
เนี่ยทำไมชอบเหยียบหมา
ตอนแม่หนู
พวกเขาถ่ายมันตรงกลาง

แค่แค่ไอ้นี่ก็ต้อง
เห็นเห็นไหม
พวกเขาถ่ายมันตรงกลาง

พวกเขาถ่ายมันตรงกลาง

พวกเขาถ่ายมันตรงกลาง

พวกเขาถ่ายมันตรงกลาง

ยืนนั่ง